ท่ามกลางความตึงเครียดที่เกิดขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลี
ที่เกาหลีเหนือได้ทดสอบนิวเคลียร์ติดต่อกัน
เกาหลีใต้ก็ได้จัดงานแสดงยุทธโปรกรณ์

ยังเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับคนเกาหลีใต้ได้ด้วย
โดยอาวุธที่นำมาจัดแสดงนั้นก็มีอยู่หลากหลายนะครับ
มีตั้งแต่รถถังรถหุ้มเกราะไปจนถึงเฮลิคอปเตอร์
แต่ว่าที่ได้รับความสนใจมากที่สุด
เห็นจะเป็นกล้องจับความร้อนที่สามารถตรวจจับคนได้ไกลถึง แปด กิโลเมตร
และยานพาหนะได้ไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตรครับ
ภาพที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ฉากในหนัง แต่เป็นการซ้อมรบที่ดุเดือด ตื่นเต้น และเสมือนจริง
บนสมรภูมิซ้อมรบของกองทัพเกาหลีใต้

จากบริษัทผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์สงคราม
กว่า สองร้อยห้าสิบ แห่งจาก สามสิบห้า ประเทศทั่วโลกมารวมไว้ในที่เดียว

ก็เพื่อเป็นการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพเกาหลีใต้
และประสิทธิภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ
เพื่อขยายโอกาสในการนำอุปกรณ์ทางการทหารเหล่านี้
ต่อยอดส่งออกไปยังตลาดโลก
ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นทางด้านการทหาร
ให้แก่ชาวเกาหลีใต้อีกด้วย
ซึ่งบรรดาอาวุธยุทธโปรกรณ์ที่เกาหลีใต้ได้ผลิตขึ้นมา
และที่พิเศษสุดก็คือชุนมู
รถติดเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด สองร้อยสามสิบ มม.
ที่ผลิตขึ้นโดยอันฮวาดีเฟนส์
หน่วยงานภายในกองทัพของเกาหลีใต้
ระบบติดเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง
ที่สามารถยิงจรวดจู่โจมเป้าหมาย

ทั้งยังสามารถโจมตีเป้าหมายได้เกือบถึงรอบๆ
อาณาบริเวณระบบป้องกันขีปนาวุธพิสัยไกล

ก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงานไม่แพ้กัน
และเลนสายตาตรวจจับข้อมูล
ซึ่งจะติดตั้งอยู่ตามเขตพรมแดน
ซึ่งสามารถตรวจจับและอ่านข้อมูลจากผู้คนได้ด้วย
ระยะทางที่ไกลถึงกว่า แปด กิโลเมตร
และจากยานพานะต่างๆที่อยู่ไกลถึงระยะ ยี่สิบ กิโลเมตร
อีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้เช่นกัน

เป็นการนำเฮลิคอปเตอร์ที่ปลดประจำการแล้ว

มาปรับแต่งพัฒนาให้กลายเป็นฮอไร้คนขับ
วิลซังคี รองผู้จัดการใหญ่ทีมเทคโนโลยีทางอากาศ
ฝ่ายพัฒนาธุรกิจด้านการทหารและอาวุธสงครามเล่าว่า
장점 중에 하나가 어떤 유인 헬기의 손실을 방지하고 또 조종사의 จุดแข็งของเฮลิคอปเตอร์ไร้คนขับนั้น

จะพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนไร้คนขับ

และจะพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธไร้คนขับ

และได้วางแผนที่จะพัฒนาเฮลิคอปเตอร์

อย่างผิดกฎหมายและตรวจตาแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ
กองทัพเกาหลีใต้ได้จัดมหกรรม
แสดงอาวุธสงครามขึ้นมาทุกๆสองปี

บริษัทผลิตอาวุธทางการทหาร
ได้แลกเปลี่ยนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี

ที่บริษัทต่างๆจะได้ร่วมมือกัน

และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน

และพัฒนาแผ่ขยายไปไกลถึงการส่งออก

ที่สำคัญยังถือเป็นการแสดง
ศักยภาพของอาวุธยุทธโปรกรณ์
ที่เกาหลีใต้ได้นำไปใช้ปฏิบัติการ
ระดับภาคพื้นดินอีกด้วย